เพราะเห็นว่าคนได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเยอะแยะเลย
แต่บางคนค่ะใช้โอกาสนี้หลอกลวงต้มตุ๋นคนอื่น
ที่จังหวัดชายนาฏเขามีข่าวนะคะบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าฉันป่วยโควิดสิบเก้า
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหันคาตอนนี้
แล้วก็เปิดบัญชีขอรับบริจาคเอ๊ะเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามสาธารณสุขจังหวัดชัยนาธ

แต่ต้นเรื่องนี้มันเป็นมายังไงล่ะก็มาจากโพสต์นี้แหละ
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบปี
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวข้อความสั้นแบบนี้
บอกติดเชื้อโควิดอยู่โรงพยาบาลหันคา
ไปตรวจมาแล้วแล้วก็ด่าทอชาวบ้านในระแวกหันคา
แล้วชาวชายนาฏว่าทำไมไม่มาช่วยและจะทำการแพร่เชื้อด้วย
ว่าไปนั่นอีกนะคะต่อมาผู้หญิงคนนี้
เช็คอินที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอหันคาแล้วก็โพสต์ว่า
ช่วยฉันทีตามหาฉันให้เจอในหันคา
ฉันฆ่าคนตายเมื่อสองวันก่อนโอ้ยข้อมูลสเปะสปะไปหมดเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้จากโพสต์ของเธอเนี่ยนะคะจากนั้นมีการโพสต์หน้าบัญชีธนาคารด้วย
ระบุข้อความเปิดรับบริจาคนะคะช่วยคนป่วยโควิดสิบเก้า
จากเท่าไหร่ก็ได้สองบาทก็ได้ทำให้ประชาชนสงสัย
งงงวยแล้วก็หวาดภาวะไปในคราวเดียวกัน
เพราะเธอบอกว่าตอนนี้เธอเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าแล้ว
และจะแพร่เชื้อถ้าไม่มีคนช่วยเธอ
ล่าสุดค่ะไปถามคนในพื้นที่โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับสาธารณสุข
นายแพทย์พันลบยอดศิระจินดาสาธารณสุขชัยนาท
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเลยบอกว่าผู้หญิงคนดังกล่าว
ไม่เคยมารักษาตัวด้วยอาการโควิดที่โรงพยาบาลหันคา
และไม่ใช่ชาวจังหวัดชายนาฏแต่มีภูมิลำเนาอยู่ในนครสวรรค์
พอไปเช็คที่นครสวรรค์ก็ไม่เจออีกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ป่วย
ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาที่จะโดนไปเอาเบื้องต้นเลยก็คือพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็เรื่องของการรับเงินบริจาคเพราะถือว่าเป็นการช่อโกง
ถ้ามีคนโอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะความผิดสำเร็จช่อกงทันทีนะคะ
สาธารณสุขจังหวัดชัยนาธฝากย้ำค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นวันนี้แหละ
เป็นธรรมเนียมของเมืองฝรั่งเขานะไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอะไรใดเลยนะคะ
ทางจังหวัดและทางเราเองขอความร่วมมือเลยนะคะ
ประชาชนที่คิดว่าวันนี้ฉันจะโกหกอะไรดีเอาเรื่องโควิดสิบเก้าดีกว่า
ถ้าใครโพสต์หรือแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จทำให้ประชาชนแตกตื่นตกใจ
เจอโทษหนักนะคะจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทค่ะ
เอาสรุปแล้วเอาเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของชาวชัยนาธเนี่ยนะคะ
สบายใจได้ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ป่วยใดแล้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ด้วย
ผิดกฎหมายนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งอย่าทำนะคะอย่าทำอย่าทำค่ะ